คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีข่าวนะคะว่า

วงรูปท็อปซึ่งแฟนเขาหล่อมากนะคุณผู้ชมค่ะ

เออแต่ไม่มีเรื่องมือที่สามนะคะ

ตอนนี้เป็นขวัญใจเด็กไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปฟังสาวโสดคนล่าสุดเลยค่ะ

ก็เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน

แต่ก็ ค่ะ โอเค

ใช่มีแฟนคลับแบบน้องแบบตั้งแต่สองขวบเป็นต้นไป

แล้วก็แบบใช่หรือเปล่าพ่ออะไรอย่างนี้
นี่บอกว่าใช่พี่เองจ้ะ
คือในรักติดไซเลนน้องทำสีผม
นะคะเด็กก็อาจจะยังจำไม่ได้
แต่ว่าเพลงนี้ก็ตอนนี้๑๖๐ล้านวิวแล้วนะคะ
งั้นคนที่เชอรี่เห็นที่เซ็นทรัลพระราม

เพราะว่าตอนแรกแบบไม่แน่ใจว่าเพวาผมสีสีนี่นะ
กันหรือเปล่า ไม่รู้มีแจกโบชัวร์หรือเปล่าในเซ็นทรัลพระรามเก้า

อีกหนึ่งสาวน้องนาน่าวัยสิบแปดปีจำได้ไหมคะเม

มีข่าวว่าสองหนุ่มไปตามจีบ
ไอซ์พาริสกับน้องเจ้านายลูกของพี่เจเจตรินแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาเล่นละครด้วยกันนะคะแมทจีเนียสไง
ก็เลยต้องไปถามน้องนิดนึงว่าตกลง
ใครตัวจริงตัวปลอมเจ้านาน่าอิจฉาหนูเหมือนกันนะ
แต่น้องสิบแปดเราอายุเท่าไหร่ไม่รู้เออไปฟังนาน่าเลยค่ะ
ไม่จริงค่ะจริงแล้วแบบ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีได้ยังไง
แต่ว่าจริงแล้วแบบทุกคนสนิทกันหมดเลย
แล้วก็แบบเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันมากกว่า
หนูเข้ากับพี่ไอซ์ค่ะเพราะว่าแบบเล่นเป็นแฟนกันค่ะ

มีเข้ากับจูเน่ลองลงมาแต่เจ้านายไม่ค่อยได้เข้ากับเจ้านาย

หมายถึงว่าชีวิตจริงเป็นพี่น้องกัน

ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ได้เป็นตามข่าว